หนึ่งคดีนะคะเป็นคดีเกี่ยวกับการข่มขืนเหมือนกันนะคะ

เด็กสาวอายุสิบสี่ปีนะคะอยู่ในบ้านเพียงลำพังค่ะ
ถูกคนเก็บเงินกู้ซึ่งมาเก็บเงินกู้แม่เนี่ยอืม

จากนั้นพาเธอนะคะเข้าไปในห้องน้ำ
ทำการกระทำการข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
พอแม่รู้แม่บอกเสียใจมากเลยนะคะ
เพราะว่ารู้จักคนเก็บเงินกู้มาประมาณสองเดือนแล้ว

บอกว่าอยากจะให้มูลนิธิปวีนาหงษกุลเข้ามาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
คุณแม่ก็คือเป็นหญิงอายุ สี่สิบสาม ปีนะคะ
เป็นชาวบ้านในตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ร้องเรียนกับสื่อมวลชน บอกว่าลูกสาวอายุ สิบสี่ ปี ถูกนายปลื้มอายุ ยี่สิบ ปี เป็นคนเก็บเงินกู้นอกระบบขืนใจขณะที่อยู่ในบ้านเพียงลำพัง เมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุ
ผู้เป็นแม่ก็พาลูกสาวแจ้งความแล้วที่สพแสนศุกร์
แต่กลัวว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้า
และกลัวอีกหนึ่งอย่างกลัวคนร้ายคนนี้
ก็คือในปลื้มจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
เด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปีผู้เสียหายเล่าช่วงเกิดเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ในบ้าน
จู่ในปลื้มซึ่งเป็นคนเก็บเงินกู้นอกระบบ
เข้ามาในบ้านพร้อมกับชวนคุย
จากนั้นดึงตัวเธอเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ปลุกปล้ำ
พยายามต่อสู้เหมือนกันแต่สู้แรงผู้ชายไม่ไหวนะคะ
หลังจากเกิดเหตุตอนแรกไม่กล้าบอกแม่นะคะ
แต่ว่ากลัวคนร้ายจะเข้ามาก่อเหตุซ้ำอีก
ตัดสินใจเลยค่ะเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง
แม่พาไปแจ้งความค่ะ
ในบ้าน แล้วสักพักเขาก็เข้ามา ในบ้าน แล้วเขาก็ชวนคุยตามปกติแล้ว สักพักเขาก็จูงมือเข้าไปในห้องอะค่ะ แล้วจากนั้นไงทำไงต่อ หนูก็บอกว่าจะทำอะไรเขาบอกว่าเออเดี๋ยวก็รู้เอง
แม่ของเด็กระบุนะคะบอกว่าวันที่เกิดเหตุตัวเองเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ปล่อยให้ลูกสาวอยู่บ้านเพียงลำพัง
โดยรู้จักกับนายปลื้มมาประมาณสองเดือนแล้ว
เพราะว่าเข้ามาเก็บเงินกู้เป็นประจำทุกวันเลย
ละสองร้อยบาทโดยไม่คิดว่าวันนั้นเนี่ย
จะกล้าเข้ามาบุกขืนใจลูกสาวถึงในบ้าน
พร้อมยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
ฟังเสียงแม่ค่ะ มันมีการเก็บเงินยังไงอะ ก็ก็เป็น ก็มันไม่เกี่ยวกับเงินเงินเงินกู้ค่ะแต่คนคนนี้เขาจะมาเก็บเงินช่วงที่หนูอยู่ช่วงเย็น ค่ะแต่
ที่เขามามันเป็นเวลาเที่ยง ซึ่งหนูวิ่งไปวิ่งวิน แล้วปล่อยให้เขาอยู่ร้านคนเดียว เขาก็บอกว่าเขาอยู่ได้หนูก็เลยปล่อย แต่ทุกๆ ครั้งที่หนูมาส่งคนที่หนองมน
หนูจะแวะมาทุกครั้งมาดูเขา
ถ้าหนูไม่แวะมาหนูก็โทรมาถามเขา

บอกมีอะไรไหมบอกเขาบอกไม่มีอะไรแม่
หนูอยู่ได้หนูก็เลยปล่อยให้เขาอยู่

หนูก็จะโทรมาถามเขาตลอด
แม้ว่าหลังจากเกิดเหตุนะคะครอบครัว

แต่ว่าสิ่งที่ยังกังวลใจก็คือ
กลัวผู้ก่อเหตุเข้ามาก่อเหตุซ้ำ
ก็เลยอยากจะให้มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

และเร่งรัดตำรวจให้จับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ ครับ